นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยืนยันนะครับ
เรื่องของความยุติธรรมทุกฝ่ายนะครับ

หากไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการล็อกผลการแข่งขันนะครับ
แล้วก็ใครที่มีข้อมูลก็แจ้งเข้ามาเลยนะครับ
เพื่อประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาวงการฟุตบอลครับ
พลตรวจเอกสมยศก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว

ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีล้มบอลว่า

หากว่านักฟุตบอลนั้นถูกตัดสินว่า

ถ้ามีความผิดก็ตามกฎก็ต้องพักทีมสามปี
ถ้าตำรวจสืบสวนว่ามีส่วนผัวพันกับการล็อกผลการแข่งขันนะครับ
สมาคมนะครับก็ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะสโมสร
ถ้าเกิดว่า บริสุทธิ์ใจนะครับอยากให้นำข้อมูลบอกตำรวจเลย
เพราะว่าจะได้ไม่พลอยเดือดร้อนไปด้วยครับ
ส่วนการติดตามจับกลุ่มขบวนการล็อกผลฟุตบอลชุดที่สอง

ทางตำรวจยังคงทำงานอย่างหนัก
ซึ่งก็ได้ข้อมูลจากบรรดาผู้ตัดสินและนักฟุตบอลที่หวังดี
เข้ามาให้ข้อมูลเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
นักกีฬาต้องรับโทษ โทษอาญาด้วย แล้วก็โทษตามข้อบังคับของสมาคมด้วย แต่สโมสรจะมีส่วน ใน การถูกลงโทษจากสมาคมหรือไม่ต้องมีการพิสูจน์ว่าสโมสรมีส่วนร่วม สิ่งที่ดีที่สุดก็คือสโมสรต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ รู้ หรือ ได้ยินได้ฟังมาว่า นักกีฬาของตัวเองเนี่ย
มีส่วนร่วมในการล็อกผลการแข่งขัน อย่างเช่นมีสโมสรบางสโมสรออกมาพูดว่า
รู้ล่วงหน้ารู้แล้วเพราะว่าเคยเรียกนักกีฬาพวกนี้มาว่ากล่าวแล้ว
หรือหลังจากที่นักกีฬาพวกนี้โดนดำเนินการจับกลุ่มแล้วเนี่ย
ตรงนี้แหละครับ ถ้าสโมสรบริสุทธิ์ใจสโมสรต้องรีบมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่าชัดเจน
นะฮะเรื่องของสโมสรนะครับเมื่อวานนี้เราว่าถึงกฎกติกา
มารยาทที่ทางสโมสรถ้าเกิดถูกตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องเนี่ยจะโดนกฎอะไรบ้างนะครับ
ตามกฎข้อบังคับของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็จะไปตรงในข้อ
พูดง่ายคือถ้าไปมีส่วนผัวพันกับเรื่องของการล้มบอลเนี่ยจะโดนไป สาม ข้อก็คือ

ต้องส่งเงินคืนก็คือเงินสนับสนุนที่ได้จากทางสมาคมเนี่ยคืนไปทั้งหมดนะครับ
และข้อสามก็คือต้องพักการแข่งขันสามปีนั่นเองครับ
คราวนี้ไปดูความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับจากพลตรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุนะครับว่าการสอบสวนขยายผลคดีล้มบอลขนาดนี้
ก็รอการรายงานจากชุดสืบสวนซึ่งรายงานมาเป็นระยะแล้ว
รวมถึงหารือกับทางพลตรวจเอกสมยศด้วยนะครับ
ว่าการดำเนินคดีแล้วก็เครือข่ายต่างใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมบ้างก็ต้องถามมา
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการล้มบอลหรือไม่
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบดูเทปการแข่งขันย้อนหลังหนึ่งเกมที่น่าสงสัย
แต่ว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะดำเนินการกับใครเพิ่มเติมหรือไม่
ต้องรอผลการตรวจสอบทั้งหมดก่อน
จากนั้นครับยังไม่ได้มีการขยายผลไปถึงเรื่องของโต๊ะบอล
ว่าบ่อนการพนันทั้งในและต่างประเทศว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ครับ
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเตรียมที่จะแก้ไขเรื่องนี้ให้มันเบ็ดเสร็จ

ความน่าเชื่อถือของแฟนบอลที่เข้าไปดูเนี่ยโอ้โหมันมันต้องเรียกกลับขึ้นมาให้ได้นะในเรื่องของศรัทธานะครับ